ค่าตัวนักเตะที่มีมูลค่านะครับสูงสุดในบ้านเราตอนนี้ก็คงจะเป็นชนะทิพย์สงกระสินนะครับ
ระบุมูลค่าทางการตลาดนักเตะหลังจากผ่านครึ่งปีแรก
ที่ สองจุดสอง ล้านยูโรเป็นเงินไทยเจ็ดสิบหกล้านบาทแล้วนะครับ
ก็ขึ้นมาจาก หนึ่งจุดห้า ล้านยูโรหรือว่า ห้าสิบสอง ล้านบาท
ภายในเวลาเพียงแค่หกเดือนค่าตัวพุ่งขนาดนี้แล้วครับ
นอกจากนี้ครับทางชนะทิพย์ยังเป็นนักเตะนะครับ
หลังจากทำผลงานอย่างยอดเยี่ยมด้วยการทำหนึ่งประตูกับอีกสามแอสซิส
แล้วก็ลงเล่นไปแล้วสิบสี่นัด
หลังจากจบระดูการนี้อยู่ที่ห้านะครับมีมูลค่า สองจุดห้า ล้านยูโร
มีมูลค่าทางการตลาด สอง ล้านยูโรเท่ากับนักเตะที่มีมูลค่าอยู่ที่อันดับ สิบสอง ในฟุตบอลเจลีกครับ